คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ
คุณผู้ชมเคยได้ยินเสียงร้องก่อนตายไหมฮะ
เป็นเสียงร้องก่อนตายของลูกสุนัขตัวหนึ่งฮะ
ซึ่งลูกสุนัขตัวนี้จริงมันก็โตแล้วล่ะนะครับ
แต่ทีนี้ใครไปทำให้มันตาย
คนใจร้ายฮะเอาค้อนไปทุบหัวมัน
ทุบอยู่หลายครั้งจนกระทั่งมันตายนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็เอาร่างมันอุ้มร่างมันออกมา

แต่ทีนี้เพื่อนบ้านเขาถ่ายไว้ได้คุณ

มันปวดใจเหลือเกินนะครับ ถ่ายส่งตำรวจตำรวจเขาต้องมีพรบ.

ได้ยินเสียงเห่าไหมฮะ ค่ะคือหมาตัวอื่นน่ะน่าจะอยู่ด้วยกันตรงนั้นแล้วมันเห่าตอนที่เนี่ยชายคนนี้จะไปทุบหมาอีกตัวนึงอะแล้วสภาพที่หิ้วออกมามันมันคงตายแล้วแหละมันถึงได้หิ้วออกมาแบบนั้น มันตาย

ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นเลยนะฮะประนามพฤติกรรมสุดโหดร้าย
ไม่แน่ใจว่าคนนี้เป็นเจ้าของสุนัขหรือเปล่านะฮะ
โดยบอกว่าโอ้โหทำกับสัตว์แบบนี้บาปกรรม
สาบแช่งให้คนอย่างนู้นนี่เลยนะฮะ
คือคนในเน็ตเนี่ยเขาด่าตรงนะคุณ

ไม่รู้ว่าลูกสุนัขมันทำกรรมอะไรไว้นะฮะ

แล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสุนัขเคราะหร้ายตัวนี้ด้วย
ให้เร่งเอาผิดทางกฎหมายกับเจ้าของ
หรือว่าคนที่ทำจะได้เป็นกรณีตัวอย่าง

และวอนว่าอย่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
เพราะทุกชีวิตมีค่านะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองขาม
ที่ตำบลก้ามปูอำเภอพยักษภูมิพิสัย

คือเพื่อนบ้าน จริงก็ พยายาม ที่จะห้าม ผู้ชายคน นี้แล้วนะถ่ายส่งตำรวจตำรวจเขาก็มีพรบคุ้มครองมาแล้ว

เพื่อนบ้านบอกผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้จริง
ไม่รู้ไปโมโหอะไรกับสุนัขตัวนี้ฮะ

เพื่อนบ้านไปห้ามและผู้ชายคนนี้ไม่พอใจใส่เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็ได้แต่แค่ถ่ายเอาไว้นะครับ

แล้วบอกว่าผู้ชายคนนี้เมาแล้วก็น่าจะบันดาลโทษะ
ก็เลยใช้ค้อนทุบหัวลูกหมาจนตายอย่างทรมาน
เพื่อนบ้านทนไม่ได้ฮะเอาคลิปนี้ร้องเรียนไปยังมูลที่
นายอานนท์วิรมาชาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะคุณฮะ
ก็เอาคลิปนี้มาเผยแพร่เหมือนกัน
บอกคิดดูสิคนทำกับชีวิตชีวิตหนึ่งได้แบบนี้
ทุกท่านลองฟังเสียงเสียงร้องก่อนตาย
ฟังแล้วมันสะเทือนใจขนาดไหนนี่เอามาโพสต์ไว้นะฮะ
และทีนี้ฮะก็ได้ไปแจ้งความกับทางด้านของ
ตำรวจสพพยักษภูมิพิสัยนะฮะ
ก็ทางตำรวจก็กำชับสั่งการให้ตำรวจลงพื้นที่
ติดตามตัวเจ้าของสุนัขที่ฆ่าลูกสุนัขตัวนี้จนตาย
มารับโทษในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ตามกฎหมายนะครับ
และข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราก็จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปนะ
คนรักสุนัขคนรักสัตว์บอกว่าทำใจไม่ได้จริง
ตั้งแต่ได้ยินเสียงมันถูกตีแล้วจนกระทั่งเห็นสภาพเนี่ย

ใช่ค่ะทีนี้บางคอมเมนต์เขาก็ยังถามนะว่า
แล้วทำไมคนที่ถ่ายคลิปเห็นเหตุการณ์แบบนี้

แต่คุณผู้ชมมันก็จะมีบางคอมเมนต์เหมือนกัน
ที่เขาก็จะให้ความคิดเห็นนะว่า
คือคนทำผู้ก่อเหตุเขาถืออาวุธอยู่แบบนั้น
ถ้าจะเข้าไปช่วยก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะเป็นอันตราย

เขาเป็นเพื่อนบ้านเขาก็พยายามไปห้ามปรามแล้ว
แต่ผู้ชายคนนี้ทั้งเมาแล้วก็ทั้งโมโหแล้วก็ไม่ให้ยุ่ง
ทีนี้เขาก็เลยไม่อยากยุ่งไม่รู้จะยุ่งยังไง
ก็เลยได้แต่ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นเอง